ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นภาพที่จับได้เลยเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไปจ่ายตลาด จ่ายตลาดเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากตลาด ครับ
แล้วจังหวะนั้นน่ะพอเข้าถนนเนี่ยนะจู่ๆมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงมาพุ่งชนแบบนี้ค่ะ ครับ
คือเห็นเลยอะจังหวะที่พอออกมาแล้วปั๊บก็ยังค่อยแต่ดูเหมือนจะเข้าขวา
พอพุ่งตรงมาแบบนี้ปุ๊บรถมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงโอ้โห
เหตุการณ์นี้ทำให้
ศพนะฮะสองศพเลยนะฮะ
ก็คือคนที่ทั้งขี่ออกมาจากตลาดแล้วก็คนที่ขับออกมา

คนเจ็บนะฮะ ใช่เป็นเหตุการณ์หวิดดับนะคุณผู้ชม
ซึ่งผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา
จังหวะนี้เข้าถนนสายนายังกลักเทพสถิตตอนเย็น

ทำให้ทั้งสองคันเสียหลักล้มลงบนถนน
นี่ร่างกระเด็นออกมาจากมอเตอร์ไซค์ถลายไปกับพื้น
ผู้หญิงได้รับบาดเจ็บบริเวณไทยทอยแล้วก็บริเวณหน้าอาการสาหัส
ส่วนที่ขี่มอเตอร์ไซค์อีกคนนึงเป็นเยาวชนอายุสิบสี่ปี
ก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะเหมือนกัน
นี่ปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงกำลังจะขี่รถกลับบ้าน
จ่ายตลาดเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ทันถึงบ้านมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

มีคนเจ็บคนตายมาแล้วหลายศพเลยนะ
ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจสพเทพสถิตเองก็ตรวจสอบหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย

ถึงจะสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุตามกฎหมายต่อไปค่ะ

เท่ากับบาดเจ็บสองคน พุ่งมาแบบนี้